หลังจากนี้ไปใครที่เที่ยวทะเล

ใช่ค่ะสามารถไปได้นะครับ
เป็นเส้นทางใหม่สำหรับเรือเฟอรี่
จากพัทยาไปที่หัวหิน

วานนี้นะคะเป็นปฐมเริกสำหรับเที่ยวแรกนะคะ
ท่ามกลางเรือคุ้มกัน

เขามีการดูแลความปลอดภัย
คือเป็นเหมือนการซักซ้อมการเดินเรือก็ต้องดูแลความปลอดภัย

บรรยากาศที่บริเวณท่าเทียบเรือ
ท่องเที่ยวพัทยาใต้หรือว่าแหลมบาลีไฮ

มุ่งหน้าสู่ท่าเทียบเรือสะพานปลาอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรี
ขันเป็นครั้งแรกหลังจาก สามสี่ วันที่ผ่านมา
ออกเดินเรือไม่ได้เนื่องจากในทะเลมีคลื่นลมแรงนะคะ
นายเอกราชคันธโรผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่า
ภูมิภาคที่หกสาขาพัทยาบอกว่า
การเดินเรือครั้งนี้เป็นการเดินเรือพร้อมผู้โดยสารจริง
สร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัย
อกจากนี้ยังมีการฝึกซ้อมคุ้มกันเรือ
รวมถึงเรือตรวจการของกรมเจ้าท่า
เข้าร่วมฝึกซ้อมป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
ตลอดเส้นทางด้วยเพราะว่าเปิดเป็นครั้งแรกนะคะ

บรรยากาศเหมือนหนังเหมือนกันนะ Battleship นะคะ อ่าใช่ฮะ เออครับ
ทางด้านพลเรือโทสุรศักดิ์เมธยาภาค่ะ
ผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่งบอกว่า
จัดเรือหลวงกระบุรีซึ่งเป็นเรือฟรีเกตขนาดใหญ่
มีความเร็วสูงมีห้องพยาบาลขนาดใหญ่
รวมถึงลานจอดเฮลิคอปเตอร์แล่นติดตามเรือเฟอรี่ลำนี้
พัทยาหัวหินพร้อมด้วยเรือต่อเก้าสิบห้าและเฮลิคอปเตอร์
เพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทางเลยนะคะ
ซึ่งกองทัพเรือมีเรือหลวงประจำการอยู่ในอ่าวไทย
แล้วก็มีอากาศยานที่สามารถบินขึ้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

สำหรับการทดลองเดินเรือเฟอรี่พัทยาหัวหิน
ไม่มีค่าใช้จ่ายจะเปิดให้บริการไปจนถึง สิบห้า มกราคมนี้
ซึ่งผู้ที่ต้องการใช้บริการลงทะเบียนก่อนนะคะ
ที่แหลมบริหายเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จำกัดจำนวนต่อวัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่งเท่านั้นค่ะ
ใครที่จะอยากทดลองว่าไกลแค่ไหนนะ
นั่งและบรรยากาศจะเป็นอย่างไร

ใช่นะครับน่าไปเส้นทางใหม่เส้นทางนี้นะครับ